เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเจ็ดตำแหน่ง
และแต่งตั้งรัฐมนตรีเข้ามาใหม่ สิบสอง ตำแหน่ง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้ประกาศว่าโดยที่นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่า
ได้มีรัฐมนตรีลาออกบางตำแหน่ง
และสมควรปรับปรุงรัฐมนตรีบางตำแหน่ง
เพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
อาศัยอำนาจตามรัฐมนูญฉบับชั่วคราว
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งรัฐมนตรีจำนวน สิบสอง คน

เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายสุวิทย์เมสินทรีย์เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางสาวชุติมาบุญญประภัสสรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายพิชิตอัคราทิตเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นายพิเชษดุรงคเวโรธเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นางอัชกาศรีบุญเรืองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นายธิรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
หมอมหลวงปนัดดาดิสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และนายอุตมะสาวนายนนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม